ชาวบ้านตกตะลึง ไปเห็นอะไรอยู่ในคลองในหนองตรงนี้ ครับ
เฮ้ย ฝูงจระเข้

นี่นี่ชาวบ้านตื่นตกใจจะไปเรียกเจ้าหน้าที่มาแล้ว
นั่นน่ะมากันเป็นฝูง
เดี๋ยวทีมงานขยับไปใกล้ๆให้คุณผู้ชมและคุณคิงได้ดูค่ะ
สรุปมันใช่หรือเปล่าจราเข้
ดำผุดดำไหว้อยู่แบบนั้นคนแห่มาดู

สีดำแล้วมันมาอยู่ในบ่อที่มีแหนเขียวเนอะนึก
ใช่นี่แหละคุณก็คิดเหมือนกับคนที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวนั้น
เขาตกใจตอนที่เขาเห็นเขาคิดว่าเป็นฝูงจราเข้
สรุปกลายเป็นฝูงควายค่ะ
คือฝูงควายเนี่ยกว่าสิบตัวเลยลงไปเล่นน้ำอยู่ที่นี่ค่ะ
ที่ลำคลองคูเมืองหลังวัดลีที่ตำบลเวียง

ชาวบ้านน่ะท้ากันตกโอตกใจ
แวบแรกที่เห็นอย่างที่บอกนึกว่าจราเข้นั่นแหละ
ควายฝูงนี้จริงเขามีเจ้าของนะคะ
เขาบอกว่าเจ้าของจะเอาควายมาเล่นน้ำที่บริเวณคลองตรงนี้ทุกวันเข้ามาประจำ

และที่สำคัญคุณเห็นไหมความที่ว่ามันมีไอ้ดอกจอกคลุมเหนือน้ำ
จนมันกลายเป็นสีเขียวโพลนไปหมดเลย
พอควายเนี่ยผิวเขาใช่ไหมเขาสีดำเขาก็ลงไปเล่นในน้ำ
พอดูผ่านๆเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เข้าไปดูใกล้ๆ

แล้วกลายเป็นก็มาแวะดูกันไม่ขาดสายเลย
ตอนนี้ก็กลายเป็นที่สนใจของชาวบ้าน
ที่อยากจะมาดูฝูงควายเล่นน้ำค่ะ

คุณลุงคนนี้คือนั่งดูสบายใจเลย
น้องน้อยก็ยังยืนดูอยู่เลย